ไปดูกันหน่อยมีแบบนี้ด้วยเหรอกับการรำสวด
ว่าแต่รำสวดเขาทำกันยังไงไปดูกันฮะ
ราวกับการมีการร้องรำทำเพลงนะน้องใบตองนะ

ไปดูกันหน่อยเขาบอกว่านี่คือพิธีในงานศพของทางภาคตะวันออกเขา

โดยงานนี้เขาจัดขึ้นที่หมู่บ้านปากครองตำบลเกาะเปิด
อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี
ชาวบ้านที่เนี่ยเขาเรียกพิธีกรรมแบบนี้นะครับว่ารำสวด

เจ้าของคลิปเขาอธิบายให้เราฟังเอาไว้ว่าการเล่นรำสวดเนี่ยก่อนอื่น
ต้องนำพระมาลัยหรือพระสูตรออกมาร้องสาธยายเป็นทำนองต่าง

เขาเรียกว่าพิธีการเปิดตู้พระมาลัย หรือว่าสื่อถึงนรกภูมิอะไรประมาณนี้นี่แหละครับ
เมื่อสาธยายพระสูตรเสร็จแล้วก็จะเริ่มเล่นรำแล้วก็จะเริ่มตั้งแต่การไหว้ครูการร้องรำเคารพดวงวิญญาณ
จากนั้นลูกหลานจะเตรียมเงินใส่ตู้พระธรรมถือว่าเป็นธรรมเนียมโบราณนะ
จากนั้นก็จะร้องลาแล้วก็ขอบคุณแขกเรือที่มาร่วมงานอะไรแบบนี้
แล้วจากนั้นฮะร้องแบบฟรีสไตล์เลย อ๋อร้องรำทำเพลงเลย
จะเล่นอะไรก็ได้แต่ขอแบบทั้งคืนนะ จุดประสงค์คืออะไร
ก็คือเหมือนอยู่เป็นเพื่อนศพนั่นเองครับแต่ก่อนจะเลิกนะ
มีพิธีการสำคัญคือการส่งเปรตหรือการสวดส่งดวงวิญญาณ
พิธีกรรมนี้ลูกหลานจะต้องมานั่งฟังคนสวดก็ร้องแบบเสียงโหยหวนอะไรแบบนี้
เชื่อกันว่าทำแบบนี้จะช่วยนำทางให้ดวงวิญญาณไปสู่สุขติเห็นไหม
แต่ละที่แต่ละภูมิภาคของประเทศไทยก็จะมีเรื่องของพิธีกรรมความเชื่อ
ในการส่งคนตายแตกต่างกันนะ ใช่อันนี้คือเขารำสวด
ใช่ไหมเหมือนเป็นการสวดส่งคนตายไปด้วยบางที่เขาก็นอนเฝ้าศพเฉยใช่ไหม
บางที่เขานั่งเป็นวง โอ้บางที่งานศพนะนั่งเป็นวงแล้วนั่งอยู่ด้านหลังวัด
บางทีก็นั่งอยู่หลังโรงนั่นแหละตั้งกันเป็นวงเลยคงจะนั่งแบบว่าเป็นเพื่อนกัน
ใช่คุยกัน คุยกันว่าเอ๊ะใครใครนะใครใครได้ คุยกันคุยกันอะไรฮะ
ใครได้เยอะกว่านะ เออ คุยกันบางทีเอาเอาไหมเอาอีกไหมอีกใบไหมอีกใบไหม
อยู่นะอยู่นะแน่ใจนะว่าจะอยู่ หมายถึงว่าอยู่เฝ้าศพด้วยกัน อยู่ด้วยกัน
ใช่นั่นแหละแต่ละที่ก็แตกต่างกันออกไป เอ๊ะแล้วผมได้ยินเสียงบางที่เขาเฝ้าศพแล้วมีเสียงดังกริ๊ก
อาจจะเป็นเสียงเคาะลงแล้วก็เอาอาหารไปอ่า
เดี๋ยวจะเคาะดังก๊อกคุณ จะโดนเคาะดังก๊อกเดี๋ยวก่อนถ้าไม่มีอันเนี้ยก๊อกแล้วนะ